คุณผู้ชมคะในช่วงนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่าจะพาไปเที่ยว
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้จะพาไปกอดหัวหิน เดี๋ยวในช่วงนี้นะจะได้ดูทั้งการปั่นจักรยานครับ
ดูเกี่ยวกับรถโบราณด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปใช้พลังงานกันเนี่ยนะคะ
เติมความสุขกันหน่อยดีกว่าพาไปช็อปพาไปชมตลาดกันหน่อย
เพราะว่าเสน่ห์ต่างของตลาดที่หัวหินแปลกแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณวัชรีดวงใสพร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปช็อปชมตลาดกัน

อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ค่ะ ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วงเช้าแบบนี้อากาศดีทีเดียวค่ะ
ชาวบ้านพากันตื่นเช้าตักบาตรพระสงฆ์ที่บริเวณถนนเดชานุชิต และไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดฉัตรชัย
หากพูดถึงแหล่งจับจ่ายซื้อของที่เมืองหัวหินนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นตลาดฉัตรชัยค่ะ
ซึ่งเป็นตลาดที่อยู่คู่กับเมืองหัวหินมาร่วม เก้าสิบ ปีแล้ว
ด้านในนะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับตลาดสดทั่วไปค่ะ
ก็จะมีพวกของแห้งผลไม้แล้วก็ผักค่ะ
แต่ที่นี่จะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือด้านหน้า
ซึ่งเป็นหลังคาครึ่งวงกลมเจ็ดชั้น
แต่ว่าปัจจุบันแม้จะมีการปรับปรุงไปบ้าง ก็ยังคงสัญลักษณ์แบบเดิมไว้อยู่ค่ะ

นอกจากภายในตลาดจะมีแผงขายสินค้าพวกของสด
ผัก ผลไม้ ของแห้ง และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆจำหน่ายแล้ว
ยังมีอีกมุมหนึ่งของตลาด เต็มไปด้วยร้านที่ขายของอร่อยๆ
ทั้งหมูปิ้งและขนมพื้นบ้านอีกหลายอย่าง
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็จำหน่ายในราคาย่อมเยาไม่แพง

ตลาดแห่งนี้ถูกออกแบบให้มีหลังคาเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลมต่อเนื่องกันเจ็ดโค้ง
ถือเป็นสัญลักษณ์ว่าถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด
ปัจจุบันก็ได้มีการปรับปรุงตลาดกันไปหลายครั้ง
แต่ก็ยังคงลักษณะเด่นด้านหน้าไว้ คือหลังคาเจ็ดโค้งไว้เหมือนเดิม
ส่วนช่วงข้ามถนนสายเดชานุชิต จะเป็นตลาดโต้รุ่งค่ะ
พื้นที่จะเรียงรายไปด้วยร้านค้าทั้งสองฝากฝั่งถนน
ใครไปถึงหัวหินก็ไม่ยอมพลาดกับการมาจับจ่ายซื้อของ
หรือหาของกินอร่อยๆบนถนนสายนี้แน่นอน

สวัสดีค่ะ มีกะทิ มีวานิลา มีกาแฟ มีไอติมรสอะไรบ้างคะ
มีชาเขียว มีชาเย็น มีสตรอเบอรี่ มีช็อกโกแลต มีรสอะไร
อร่อยจัดมาให้หนูเลยสาม สามรสค่ะ ร้านนี้ขึ้นชื่อยังไงคะ สามรส
เห็นคนมุงเต็มเลยเมื่อกี้ อ๋อ ก็สงสัยเก่าแก่มั้งเพราะป้าขายมา
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหก ค่ะรุ่นที่สามแล้วค่ะ
มีสามรุ่น มีรุ่นพี่ๆสองรุ่นแล้วก็มารุ่นป้า
ก็คือเป็นสูตรของที่บ้านเองคิดค้นกันเอง ใช่จ้ะใช่
แรกไม่มีหลายรสแบบนี้ไหมคะหรือว่า ตอนแรกมีสี่รส กะทิวานิลา
กาแฟช็อก แล้วก็มาเพิ่ม ค่ะ แล้วก็มาเพิ่ม ต่อไปคิดว่าจะมี
พิ่มเป็นรสอะไรอีกไหมคะ โอ้โหสงสัยมีค่ะ
โดยรวมแล้วถนนสายโต้รุ่งหัวหินแห่งนี้ ก็คงไม่ต่างจากตลาดโต้รุ่ง
ของที่อื่นเท่าไหร่นัก เพราะสินค้าที่วางขายส่วนใหญ่
ก็เป็นสินค้าจำพวกของที่ระลึก เครื่องประดับ เสื้อยืดและอาหาร
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตลาดโต้รุ่งหัวหินต่างจากที่อื่น ก็คือ
ผู้คนส่วนใหญ่บนถนนสายนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ซึ่งหาคนท้องถิ่นบนถนนได้น้อยเต็มทีค่ะ ดังนั้นถนนสายนี้จึงนับเป็น
สีสันหนึ่งของหัวหิน ที่ทำให้รู้สึกราวกับว่ากำลังเดินอยู่บนถนนต่างเมือง
ที่มีนักท่องเที่ยวพูดภาษาที่เราไม่คุ้นเคยนัก แท้จริงแล้วเสน่ห์ของหัวหิน
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งปลูกสร้างหรือห้างร้านใหม่ๆ ที่ทยอยกันเปิดขึ้นมา
แต่คือการที่ชาวบ้านยังคงรักษาไว้ซึ่งวิถีชีวิตแบบเก่า บนพื้นที่ดั้งเดิม
ใช้ชีวิตในแต่ละวันจนกลายมาเป็นวิถีชีวิตของคนหัวหินโดยแท้จริง วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน